ในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศพิธีลาศิขาของพระเพชรนะคะ
ทายาทเพียงคนเดียวของราชินีเพลงลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ
ใช่แล้วค่ะหลังจากที่คลองผ้าเหลืองเพื่อบวชทดแทนคุณคุณพ่อไกรสอน
แล้วก็คุณแม่พึ่งพุ่มพวงมาเป็นเวลาสิบห้าวันเต็มด้วยกันค่ะ
หลังจากเพชรพักควัฒน์ทายาทเพียงคนเดียวของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
เข้าพิธีอุปสมบทครั้งที่สองไปเมื่อต้นเดือนมิถุนายน
และได้ใช้เวลาศึกษาพระธรรมเป็นเวลา สิบห้า วัน
ก็ถือเลิกดีในช่วงเช้าของวันนี้
ทำพิธีลาศิขาที่วัดบวรนิเวศวิหารราชวรวิหาร
ซึ่งคุณพ่อไกรสอนรวมถึงพ่อแม่พี่น้องแฟนเพลงก็มาร่วมพิธีกันอย่างอบอุ่นค่ะ
โดยหลังจากทำพิธีลาศิกขาเป็นที่เรียบร้อย
เพชรพักควัฒน์ได้เปิดใจผ่านทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ว่าการบวชครั้งนี้ตัวเองรู้สึกมีความสุขเป็นอย่างมาก
และทำให้เรียนรู้สติกับสมาธิมากขึ้น
ซึ่งเชื่อว่าความตั้งใจที่จะมอบกุศลแด่คุณพ่อคุณแม่พุ่มพวงนั้น

ด้านไกรสอนลีละเมคิน เผยว่าปลาบปลื้มอย่างถึงที่สุด
ที่ได้เห็นลูกชายอยู่ในผ้าเหลืองอย่างสง่างามตลอด สิบห้า วันที่ผ่านมาค่ะ

แล้วก็มีป๊าด้วยนะครับป๊าก็ถือว่าเป็นตัวแทนของคุณแม่พุ่มพวงด้วยนะครับ
แล้วผมก็รู้สึกได้นะครับว่าคุณแม่เขาต้องได้รับบุญเยอะมากมหาศาล
สติกับสมาธินะครับคือเวลาคนเราพูดถึงเรื่องธรรมะเนี่ย
คือถ้าเป็นวัยรุ่นฟังคำว่าธรรมะได้อาจจะน่าเบื่อ
ก็เป็นอะไรที่สอนสอนคนได้แล้วก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ
ลูกเพชรปฏิบัติตนได้เยี่ยมมากแล้วความคิดความอ่าน
ตอนบวชเป็นพระก็ได้คุยกันตลอดเวลาเออผ้าเหลืองทำให้คนดีขึ้นได้
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ยังรักนะครับยังเมตตากันตลอดยี่สิบสี่ปีนะครับ
ขอบคุณแฟนๆเพลงของแม่พึ่งรุ่นรุ่นเดอะรุ่นเก่าด้วยนะครับผมที่ยังรักกันอยู่ครับ